ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เราคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูวิตตีแสกหน้านะคะ

นะคะแล้วก็ส่งข้อความมาติดแฮชแท็กตีแสกหน้าแบบนี้
แจกกัน สาม รางวัลทุกวันจนถึง หก ตุลาคมค่ะ
ครับคุณคุณมิ้นเรื่องเอมมี่ว่ายังไง
ก็ตอนนี้ตอนนี้มันเริ่มเริ่มเป็นการแบบว่าให้การกลับไปกลับมาแล้วนะคุณชูวิทย์
ก็เอาเรื่องนี้ก่อนไม่พูดคงไม่ได้
ท่านผู้ชมครับเวลาคนที่มีคดี
เกิดเรื่องถูกจับกลุ่มโดยที่ไม่ตั้งใจอย่างเอมมี่เนี่ย
นั่งอยู่ที่บ้านตำรวจเข้าไปมียา นะพาแฟนมา
ก็ระส่ำระศักดิ์บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้เจตนาจะเสพอย่างเดียว
คือตรงนี้นะครับมันเป็นเส้นบางเส้นหนึ่ง
ระหว่างผู้เสพกับผู้ขาย
ร้อยทั้งร้อยแหละครับตอนนี้ตอนจับให้การอย่างหนึ่ง
พอผ่านไปผ่านไปวันสองวันคิดได้แล้วเฮ้ย
ไปบอกว่าขายแรกแฟนนุ่มของเอมมี่

ซื้อมาเนี่ยร้อยกรัมสี่หมื่น
แล้วก็เอามาแบ่งขายขายได้แปดหมื่น
ตำรวจเข้าไปก็ไปเจออะไร

สำหรับช่างพวกกรัมยาต่างเหล่านี้

แล้วก็มีถุง ถุงแบ่ง ถุงแบ่ง
เขาก็ยอมรับนะคุณชุวิตตอนแรกอะ เป็น
แฟนนุ่มนี่เป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นเจ้าของผับ
อยู่ในสถานบันเทิงก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยา
เพราะว่ามีคนส่งไลน์มาไปจับอีกคนนึงได้
ชื่อพันธุ์พันธุ์อะไรพันธุ์ลาดพร้าว
กำลังส่งไลน์มาบอกว่าจะขอยา

ทีนี้เอมมี่ว่ายังไงสภาพคงไม่เหลือ
ต้นสังกัดก็ไม่เอานะครับแล้วไหนดูดีไหม
ขอดูซะหน่อยว่าตอนให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว

การนี้ได้ยังไง มีแค่ร้องเสียงค่ะแล้ว มีเห็น
เขามีมี่ก็แค่ลองเสพมี่อยากลองเสพดู หนูก็ยังทำน้ำ
หนูหนูไม่รู้ แต่ที่ผ่านมาเราก็รู้ว่าแฟนเราก็ทำอยู่ตลอด ไม่ไม่เคย
เคยรู้ว่าเขาแบบเหมือนเคยเคยรู้อะค่ะว่าเขาแบบเรื่องยาแต่แบบ
ไม่รู้ว่าเขายังทำอยู่ เราเล่นมากี่เดือนแล้ว มีไม่มี
เพิ่งรู้จักพี่เขาแค่สองเดือนค่ะ ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ มีมีมีมีมีไม่ตั้งใจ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

ให้

แล้วก็คบกับแฟนนุ่มเนี่ยรู้จักกันแค่สองเดือนเอง
ไม่ได้รู้จักกันนานเอ๊ะรู้จักกันสองเดือนเอาเข้าบ้านเลยนะ
ก็บอกว่าคือตาชั่งก็เห็นแบบทนโทษ
ของกลางก็อยู่แบบทนโทษ
ก็คือทางหนึ่งเก้าหนึ่งเขาไปจับ
จับโดยการที่จับแฟนนุ่มเพราะสืบดูพฤติกรรมแล้วเนี่ย
มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยา
ก็บอกว่าจับจากคนชื่อนัท

ก็บอกว่าสาวมาบอกว่าได้ยาซื้อยามาจากแฟนนุ่มของเอมมี่
คือลักษณะของยาเนี่ยมันต้องเป็นต้องขยายผล
ท่านผู้ชมครับขยายยังไงครับก็ต้องล่อซื้อ
พอซื้อเอามาจากใคร ซัดทอด
มีการซัดทอดทีนี้ไอ้การซัดทอดเนี่ยนะฮะ
มันมีมาตราอยู่ก็คือร้อยทับสอง
ทับสองเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในเบรกสองรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรานี้
ถ้าไม่ซัดทอดต้องซัดทอดซัดทอดจนได้เป็นประโยชน์
และเป็นสิ่งที่สำคัญสามารถจับกลุ่มคนได้
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้มากขึ้น
สารลดครับทีนี้เอมมี่เนี่ยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
อยากให้ทุกคนให้โอกาสฝากขอโทษ
เรื่องคดีเรื่องการเสพจะทำประโยชน์ให้สังคม
ครอบครัวอยู่ภูเก็ตแม่ของตนรู้เรื่องแล้วหัวใจสลายเสียใจ
แต่ก็บอกว่า พร้อมจะให้อภัยหากตัวเองยอมรับ
เพียงแค่เสพไม่ได้เป็นผู้ค้า
คบหาแฟนนุ่มได้เพียงสองเดือนแล้วเอาเข้ามาอยู่

คือถ้ามิ้นจำไม่ผิดตอนแรกเนี่ยที่คำให้การเขาบอกว่าคือเครียด
เรื่องงานบันเทิงลดน้อยลงใช่ไหมคะก็เลยเริ่มเสพยาจากเพื่อน
แล้วก็ระยะเวลามันไม่ใช่แค่แบบไม่กี่เดือนปีนึง
โดยประมาณตอนแรกที่ข่าวออกมานะคะ
แล้วแต่มาตอนนี้กลายเป็นว่า ลองดูไม่นาน
รู้จักแฟนแค่สองเดือนไม่รู้ว่าเขาเอาของมาเก็บที่บ้าน
นี่แหละครับคือเมื่อเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ยาอยู่ในบ้านเรายาอยู่ในห้องเรา
เจ้าของเนี่ยปฏิเสธลำบากมากครับ ปฏิเสธลำบากฮะ
เข้าไปเนี่ยมียานะสามีภรรยาเป็นแฟนอยู่บ้านเดียวกัน
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวี่ทุกวันแล้วบอกว่าไม่รู้เอายามา
ไม่รู้ว่ามียายาก็เข้าไปก็เจอเลย
บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็นเลย ว่าแฟนเอายาเข้ามา อืม
มันจะฟังได้ไหม มันมันฟังขึ้นยากอะค่ะ
หรือว่ายาเนี่ยเขาเอาไปซุกเอาไปซ่อนไว้
เออแฟนเอาไปซ่อนไว้ในที่รับตา
ฝังขุดกบไว้เอออย่างนี้มันอาจจะฟังได้ไหม
ทางตำรวจเขาก็บอกแล้วครับก็ต้องแจ้งข้อหาครับ
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษนะครับ
ประเภทที่หนึ่งคือยาไอจำหน่ายโดย ผิดกฎหมาย
คือร่วมกันร่วมกันจำหน่าย
มีตรงนี้แล้วนะครับคนหนึ่งบอกเสพ
เอมมี่บอกเสพเสพอย่าง เดียวลองเสพดู นะ อา อืม
ไม่ได้ซื้อแฟนนุ่มนายปุญญวัตรใช่ไหมค่ะอ่า
ที่ถูกจับเมื่อวานก็บอกว่าซื้อมา
นะแล้วก็เอามาแบ่งจำหน่ายวันนี้บอกเสพแล้วนะฮะ

วันนี้บอกว่าไม่ได้ขายไม่ได้มีการขาย
ใครจะขายมีเงินอยู่แค่เงินเดือนเท่านี้เอง
เมื่อวานบอกราคาขายเสร็จสับบอกกำไรด้วย
ก็นี่ไงล่ะครับผมถึงบอกว่า
กระบวนการต่อสู้ทางยาเสพติดเนี่ย
เมื่อโทษมันให้โทษที่รุนแรงกับสังคม

พอโทษสูงเนี่ยทุกคนเลือกที่จะสู้ครับ
ทีนี้ผมจะบอกว่าการสู้เนี่ย
ในคดีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย
ไม่รอดลำบากครับแม้กระทั่งเอมมี่เองนะครับ
ผมเห็นใจเพราะว่าเป็นเด็กสาว
อายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับหน้าตาก็สะสวย
กว่าที่จะรุ่งเรืองเข้ามาอยู่ในวงการ
เป็นดาราอะไรเรื่องธิดาอะไรธิดาวานอน
กว่าจะดังมีการมีงานทำ

มีคนสวยจริงมีคนอะไรจริง

จะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงอย่างนี้ได้นะครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นอะไรเป็นไอดอล
เป็นตัวอย่างเป็นคนสาธารณะ
ดังนั้นทางต้นสังกัดเขาก็ไม่เอานะฮะ

เป็นนักร้องที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ก็ลุ้นแต่ตกต่ำนะครับ

แม้กระทั่งออกมาแล้วก็กลับมาไม่ได้
ทีนี้อย่างที่บอกแล้วครับ

ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้รู้เรื่องกัน
ยาเสพติดที่เอามาเนี่ย
ไว้ในบ้านก็เขามาฝากไว้

จุดสำคัญที่ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง

คือการต่อสู้ทางคดีเนี่ย

แล้วถ้าแพ้ล่ะ ติดนานนะ

คงจะขอโทษสังคมไม่ได้

ขับรถชนอย่างนี้มันบริการสังคมได้

เดือนหนึ่งสามชั่วโมงห้าชั่วโมง

มันไม่ได้ฮะเด็กคนนี้

บรรลุนิติภาวะมีความรู้

แต่ปรากฏว่าจะมาบอกว่าจะ
เลิกคดีแล้วหมดคดีจะไปต่างประเทศ

อนาคตจะเจออะไรตำรวจตั้งข้อ

ร่วมกันจำหน่ายการสู้ร่วมกันจำหน่ายเนี่ย

กรัมนี่ถือว่าพอประมาณเลยนะครับ

ไม่ใช่น้อยเจ็ดสิบกรัม
เกือบหนึ่งขีดนะฮะเยอะ

เพราะว่าเกินปริมาณที่กฎหมายกำหนดว่า

ค่ะ ต่ำกว่าสิบห้าเมตรเอาไว้เสพได้

คนที่จะสูบบุหรี่เนี่ยคงไม่ได้พกบุหรี่

ยาก็เช่นกันครับสิบห้าเม็ดเขาว่าเสพ

ผู้จำหน่ายเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง
ว่าการต่อสู้คดีทาง

แล้วสู้ได้ถึงไหนแล้วทำยังไงเนี่ย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมเรามาดูแนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ในกรณีของเอมมี่แล้วก็แฟนกันสำหรับกรณีสู้คดียาเสพติด
สู้ติดแน่แพ้ติดนาน หนึ่งร้อยทับสองกลับบ้านเร็ว ครับ
ครับหนึ่งร้อยทับสองเป็นมาตราที่ศาลสามารถจะลดโทษได้
ในกรณีที่ให้การในสิ่งที่เป็นประโยชน์
ให้การในสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างของดีกาฝากไว้ให้ด้วย
แต่ก่อนที่จะพูดตรงนั้นผมขอเท้าความให้เห็นเสียก่อนนะครับ

เวลาที่นอนคุกอยู่ที่ไหนสอนอสายไหม
เขาต้องส่งที่สารมินบุรีถ้าไปติดคุกติดเรือนจำมีน

อย่างที่ผมอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมเนี่ย
เขาก็จะบอกว่ามาแล้วหญิงกลาง
หญิงกลางคือทันสถานหญิงกลาง
เดี๋ยวก็จะมีรถมาส่งผู้ป่วยหญิงมีน
ตอนผมไปใหม่เนี่ยคุณมิ้นรู้ไหม

โอ้โหแต่มาทีเป็นสิบสิบคนล้วนแต่เป็นคดี

ทีนี้เอมมี่นอนคุกแล้วก็จะส่งฟ้อง
ก็เครียดแล้วครับเพราะว่าโทษสูง

บอกร้องไห้ทั้งคืนนอนไม่ได้เลย

พอเข้าสู่กระบวนการของยาเสพติดเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องมีปวสมาดูแล้ว

ก็จะมีกระบวนการยึดทรัพย์อีก

ขั้นนี้พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นโทษในอัตราสูง
ก่อนควบคุมไปที่ศาลจังหวัดมินบุรีในวันพรุ่งนี้
ทีนี้แฟนเอมมี่เนี่ยก็บอกทำใจ
บอกว่าถ้าติดคุกถูกสั่งเก็บแน่
ขอไม่ซัดทอดไข่ตรงนี้จำไว้นะ
ว่าไม่ซัดทอดใครก็คือนายปุญญวัฒน์หิลันเตชะ
อายุสามสิบสี่แฟนนุ่มของเอมมี่เปิดใจว่า
ผมถูกจับเพราะคนชื่อนัทมาขอยาผมไปเสพ
แต่กลับเอาไปขายให้กับสายตำรวจจึงถูกขยายผล
ยืนยันว่าไม่เคยขายยาเสพเพียงอย่างเดียว
หากขายยาจะเอายามาไว้ที่บ้านหลังดังกล่าวทำไม
มันเสี่ยงหากผมต้องเข้าคุกพร้อมกับเพื่อน
เชื่อว่าต้องถูกสั่งเก็บจากคนภายนอกแน่นอน
เนื่องจากมีกลุ่มยาเสพติดที่เป็นอลิกับเพื่อนผม

ส่วนการจับกลุ่มนางสาวนัชชาหรือพันธุ์จำปาแสง
เป็นเพราะตอนผมถูกจับกลุ่มนั้นนางสาวพันธุ์ไลน์มาเพื่อขอยา
ทางตำรวจจึงทำการล่อซื้อและจับกลุ่ม
นายปุญญวัฒน์เปิดเผย
เดี๋ยวคือฟังแล้วรู้สึกมันขัดกันบางอย่างบอกว่าเสพอย่าง
เดียวเสพอย่างเดียวไม่ได้ขายแต่ถ้าซัดทอด
แบบถ้าเข้าคุกไปแล้วซัดทอดเนี่ยโดนสั่งฆ่าแน่นอน
เอาก็ถ้าเป็นคนเสพอย่างเดียวใครจะมาเก็บอะ
ทีนี้คุณมิ้นคุณเริ่มจับถูกแล้วใช่ไหม
ว่าเมื่อวานเนี่ยขณะที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย
ก็จะพูดสารภาพตามความจริง

พูดไปแต่พอผ่านไปวันหนึ่ง

เริ่มกลับตัวแล้วบอกไม่ได้ขายนี่ผมเสพอย่างเดียว
ถ้าผมขายผมจะเอายามาเก็บไว้ที่บ้านทำไม
เห็นไหมเริ่มพูดอีกโทนนึงแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยผมโดนซัดทอด
คนเนี่ยบอกไม่ได้ซื้อนะในนัทเนี่ย
มาขอยาผมผมไม่ได้ขาย
และผมที่นางสาวนัชชา

ที่ไลน์มาบอกผมเนี่ยจริงเนี่ยมาขอซื้อนะ
ตอนนี้บอกมาขอยาไปเสพ ขอฟรีขอฟรี นั่นน่ะสิครับ ขอเฉย ใจดีจัง
ผมถึงบอกว่าวิธีการสู้เนี่ยนะ
คุณจะสู้เนี่ย คุณก็ต้องติดแน่

เจ็ดสิบ กรัมเนี่ยอย่างต่ำนะฮะยี่สิบ ปีครับ อย่างต่ำครับ ยี่สิบ ปี นั่นต่ำแล้วนะคะ จริงๆเคสแบบนี้ที่เป็นดารานักแสดง
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเคสแบบนี้ให้เห็นแล้วแล้วก็

ริง ครับก็คนนี้อ่าชื่ออะไรเนี่ยที่บอกเป็นเพื่อนอ่าแล้วก็ไลน์มาขอยาเนี่ยแล้วตำรวจก็ล่อซื้อตอบต่อลาต่อให้ไลน์ต่อไปเนี่ยชื่อนางสาวพันธ์
ตอนนี้ก็เริ่มซัดแล้วครับ
คือวิธีการเนี่ยจับกลุ่มของยาเสพติดเนี่ยต้อง
คือกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณซัดทอดขยายผลและจับกลุ่มได้มากขึ้น
ได้ยามากขึ้นได้เป็นประโยชน์ได้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ตัวอย่างเช่นตอนนี้ตอนนี้ตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างเช่นฮะเช่นเขาไปจับกลุ่มเนี่ยแล้วคุณไปบอกเขา
ทางคนที่ถูกจับบอกเออ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะยาอยู่ที่บ้านผมนะครับ
เพิ่มขึ้นที่บ้านผม ผมซุกซ่อนยาไว้ที่บ้าน
อย่างนี้สารลดไหมคุณมิ้นยกผมยกตัวอย่างให้คุณฟังคุณเข้าใจไหม
ไม่ลดนะฮะ มินก็ว่าอยู่คือถ้าซัดทอดถึงตัวการใหญ่มินว่าอันนั้นน่าจะลด ครับ
คืออย่างนี้ครับพรบยาเสพติดให้โทษมาตราหนึ่งร้อยทับสองบรรยัติว่า
ถ้าสารเห็นว่าผู้กระทำความผิดผู้ใดได้ให้ข้อมูลที่สำคัญ
เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ
ต่อพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจหรือพนักงานสอบสวน
สารจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าอัตราโทษขั้นต่ำที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นก็ได้
ยกตัวอย่างเช่นยาขนาดนี้ถ้าสารลงโดยมาตรฐานต้องตลอดชีวิต
แต่เนื่องจากใช้มาตราร้อยทับสองบอกและเป็นประโยชน์
สามารถจับกลุ่มขยายผลจับยาเสพติดและผู้ที่เกี่ยวข้องได้เพิ่มขึ้น

คือประโยคนี้เราจะได้ยินบ่อยเวลาอ่านคำตัดสินของศาลนะคะ
ที่บอกว่าจำเลยให้การเป็นประโยชน์แก่รูปคดีจึงมีเหตุให้ลดโทษ
อันนี้มากกว่าครับคืออันนี้เป็นมาตราต่างหากเลย

ไว้ต่างหากเลยครับของพรบยาเสพติด
เขาเรียกว่ามาตราร้อยทับสองอย่างในคุกเนี่ย
เขาจะบอกเลยเฮ้ยมึงซัดทอดหรือเปล่าซัดทอดใช้ร้อยทับสอง

เพราะบางทีผมถามเป็นแสนเมตรทำไมโดนยี่สิบห้าปี
ทำไมไม่โดนตลอดชีวิตโดนประหารมันบอกว่าร้อยทับ๒
คือซัดทอดคนอื่นซัดทอดให้เกิดประโยชน์

เพราะว่าไอ้ซัดทอดเนี่ยจะมาอ้างซัดทอดกันเฉยเช่น

ก็ของตัวเองด้วย เจออยู่แล้วเจออยู่แล้วอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์ครับ
จะหนักขึ้นด้วยซ้ำ สารไม่ลดนะฮะศาลไม่ลด
เป็นสารดีกานะครับไม่ลดโทษยกตัวอย่างเช่น
ข้อเท็จจริงเนี่ยเจ้าพนักงานตำรวจที่มาเบิกความต่าง
ยืนยันว่าสามารถสืบสวนหาข่าวและทราบมาก่อนแล้ว
อันเป็นการปฏิบัติการตามหน้าที่ปกติ
มีการวางแผนจับกลุ่มแกะลอย
คือจำเลยเนี่ยจะมาบอกว่า
สารภาพว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซัดทอดจำเลยที่สอง สาม สี่
บอกว่าขับรถแล้วก็ไปเอายามา

คือไอ้คำสารภาพเนี่ยไม่เป็นประโยชน์
เพราะตำรวจเนี่ยเขารู้อยู่แล้วมีการวางแผนการจับกลุ่มมา

เช่นเช่นจำเลยให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
อันนี้ยาเมดเอ็มฟาเตมีนซุกซ่อนอยู่ในบ้านของตัวเอง
พร้อมกับพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับไปยึด
ไปหาเมดเอ็มฟาติมีน
ซึ่งเป็นของกลางเจ็ดร้อยเมตรในบ้าน
แม้ว่าจำนวนค่อนข้างมาก
ซึ่งหากแพร่ระบาดออกไป
ซึ่งหากแพร่ระบาดออกไปจะเป็นอันตรายต่อสังคมก็ตาม
แต่ของกลางดังกล่าซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ห้องนอนของจำเลยเองย่อมเป็นที่คาดหมายว่า
เจ้าที่ตำรวจจะติดตามไปตรวจค้น
จำเลยและตรวจพบของกลางได้โดยไม่ยาก

จึงไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นข้อมูลที่สำคัญ
ไม่เป็นประโยชน์ต่อการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เห็นไหมครับในกรณีนี้สารไม่ได้ลดให้
แต่ในกรณีที่ใช้มาตราหนึ่งร้อยทับสองและลดให้
และลดให้ตัวอย่างก็คือกรณีนี้ครับ
กรณีที่จำเลยนะ ให้การว่า นำ เมทเอมเฟตามีนมาจาก
เพื่อนอีกคนนึงนะฮะโดยเพื่อนคนนี้
ได้บอกเจ้าที่ตำรวจให้ไปจับเพื่อนคนนี้
ยกตัวอย่างชื่อมแล้วกันให้ไปจับในม.
และยึดเมดเอ็มเฟตามีนได้ถึงมากถึงสองหมื่นเมตร
นับว่าจำเลยให้ข้อมูลสำคัญ
เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตามพรบยาเสพติดให้โทษมาตราหนึ่งร้อยทับสอง
ศาลย่อมมีอำนาจลงโทษจำเลยน้อยกว่าอัตราขั้นต่ำของกฎหมายได้
ในกรณีนี้สารชั้นต้นลงโทษจำคุกตลอดชีวิต
มาถึงสารดีกาสารดีกาลดให้เหลือยี่สิบห้าปี
เพราะว่ามีการให้การที่เป็นประโยชน์

ต่อการปราบปรามไม่ใช่ว่าอ้างเฉยอ้างเฉยอย่างนี้ไม่ได้ครับ

ดังนั้นก็เป็นเหตุให้ตำรวจเนี่ยตามไปยึดยาได้มากขึ้นถึงสองหมื่นเมตรนะฮะ

เพราะฉะนั้นในกรณีของแฟนของเอมมี่เนี่ย
ที่ชื่อนายปุญญวัฒน์เนี่ยบอกว่าไม่กล้าให้ซัดทอดกลัวเดี๋ยวโดนเก็บ

ก็ถ้าอย่างนี้ก็ต้องติดคุกแล้วครับยาวเลยล่ะครับ

อย่างนี้ก็เรียกว่ายาวไปเลยครับถ้าในคุก
เพราะว่าการที่บอกไม่ซัดทอดแต่ในนัดที่ซัดทอด
แฟนเอมมี่ผมซื้อมาจากคนนี้นะฮะ
ถึงแม้ว่าจะพูดและก็ไปตามจับได้
อันนี้ก็สามารถอ้างได้ว่าผมให้การเป็นประโยชน์
สามารถจับคนได้มากขึ้นนะครับ
ได้ตั้งอะไรอะสิบหกเมตรนะเป็นแล้วจะเป็นโดรงดารา
ไปจับในบ้านและอยู่ในบ้านตัวเองบอกว่าไม่รู้เรื่อง
เอมมี่บอกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเอายาเข้ามา
ก็ตัวเองก็เสพนะไอ้เครื่องช่างก็อยู่ในบ้านในห้องตัวเอง
ยาก็พบอยู่ในบ้านตัวเองนะแล้วบอกไม่รู้เรื่อง
ถึงบอกนะครับวิธีการสู้เนี่ยจะฟังทนายได้ไหม
ฟังได้ส่วนหนึ่งครับทีนี้หลักการของร้อยทับ๒
คือมาตรานี้ต้องมียาจำนวนพอสมควรเลย
ไม่ใช่ไปพบครึ่งเม็ดเม็ดสองเม็ดอันนี้ไม่ใช่นะ
ประการที่สองผู้ที่เกี่ยวข้องคือขยายผลไปถึงผู้เกี่ยวข้องคนอื่นอีก
เช่นไปเจอเพื่อนจะไปจับได้เพิ่มอีกคนอีกสองคนได้
ยาบ้ามาอีกพันหมื่นเมตรสองหมื่นเมตรอันนี้ชัดนะฮะ
สามย่อมไม่ใช่บ้านของตัวเองฮะไม่ใช่ไปบอกว่า
เออไปเอาที่บ้านตัวเองเนี่ยตัวเองเก็บไว้ที่บ้าน
ตำรวจก็ต้องค้นอยู่แล้ว ไปค้นอยู่แล้วฮะนี่ถูกต้อง
สี่ต้องเป็นข้อมูลสำคัญและเป็นประโยชน์ในการปราบปรามยาเสพติด
หรือฝ่ายปกครองเอามาขยายผลได้
นี่คือหลักการของมาตราร้อยทับสองทีนี้ผมจะบอกเทคนิคต่อไป
เทคนิคนี้ผมไม่ได้หมายความว่าให้คุณเนี่ย
เอาไว้ใครมีคดีเกี่ยวยาเสพติดไปสู้ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้ถ้าบอกว่าคุณเสพแล้วคุณจะสู้ยังไง
เอมมี่อย่างนี้ขอโทษขอโทษยกมือไว้ขอโทษนะทำผิดไปแล้ว
มันไม่ได้นะครับการสู้เนี่ยเมื่อต้องมีเทคนิค
ถ้าเมื่อคุณเสพคุณไม่ได้ค้าคุณไม่ได้จำหน่าย

เส้นระหว่างเสพค้า
เสพเนี่ยโดนสี่สิบห้าวันนะครับผู้เส
เป็นผู้ป่วยกฎหมายก็ถือว่าเป็นผู้ป่วย
เอาไปบำบัดสี่สิบห้าวันเขาปล่อยออกมา
แต่ถ้าเป็นผู้ค้าเขาดูน้ำหนักครับ
ดูน้ำหนักดูเม็ดคำว่าสารบริสุทธิ์

ว่านี่มันสารบริสุทธิ์เยอะถ้าเป็นไอซ์เนี่ย
ถือว่าเป็นหัวเชื้อยาเสพติด
มันอันตรายมันโอ้โหแพร่ระบาดไป

ดังนั้นถ้าเกินยี่สิบความบริสุทธิ์เกินยี่สิบกรัม

ตรงนี้การต่อสู้กันตรงนี้

โอ้โห ตลอดชีวิต

มันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นที่เอมมี่พูด
คดีนี้แล้วจะกลับไปต่างประเทศ

และการต่อสู้ของคดียาเสพติดเนี่ย
ล้วนสู้ถึงดีกาครับ

ถ้าแพ้แล้วติดนานอีกเพราะว่า
หลักฐานปรากฏที่ผมดูแล้วเนี่ย

แล้วไว้ที่บ้านตัวเองตัวเองก็เสพ

ไว้อย่างเปิดเผยไม่ได้ซุกซ่อน
ไม่ได้เอาไปซ่อนขุดดินฝังไว้

รับซะแล้วก็
ในชื่ออะไรปุญญวัฒน์ใช่ไหม

ยานี่แหละผมก็รับมาจากไอ้คนนี้แหละ
ชน์ใช้มาตราร้อยทับสองขอสารลด
ผมเชื่อว่าถ้ารับเนี่ยสิบปีครับ
เดี๋ยวผมมาบอกให้ต่อว่าเทคนิคเนี่ย

ว่าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้ว
ทำแบบไหนผลลัพธ์มันถึงจะออกมาดีที่สุด

คุณผู้ชมเราลองมาคิดดูกันนะคะสม
สมมุติว่าถ้าเอมมี่แค่เสพอย่างเดียวจริง

มันโอ้โห มันดูแล้วเหมือนจะร่วมขายด้วย
แต่ถ้าสมมุติว่าจริงแล้วเขาแค่เสพอะ

คืออันนี้แหละครับที่ผมบอกฮะ

เสพอย่างเดียวมันก็สี่สิบห้าวันไปบำบัดนะฮะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นผู้จำหน่ายนี่ยาวแล้วครับ
แล้วถ้าจะอ้างว่าไม่กล้าไปซัดทอดใคร

มันจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณถูกจำกัดอิสรภาพ
ถูกจำกัดนะคุณจะทราบค่าของมันโดยทันทีเลย

เมื่อติดคุกแล้วเนี่ยอย่ากลัวครับ

สมมุติสมมุติถ้าสู้แล้วติดคุกนานก็จริง

แต่ถ้าซัดทอดปุ๊บอาจจะเข้าคุกแป๊บเดียวแล้วตาย
ในคุกก็มีคนคุมมีคนดูแลนะครับ

ง่ายงั้นได้ยังไงกรมราชธรรมเขาก็มีระเบียบนะครับ
มีการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังอะไรต่าง
ซึ่งผมอยู่โรงพยาบาลหรือผมอยู่เรือนจำเนี่ย

มันอย่างนั้นมันอย่างนี้เดี๋ยวมีคนเจ็บ

ถามจริงๆคุณชูวิทย์ไม่ไม่มีใครโดนเก็บในคุกเลยเหรอ ที่ ที่คุณชูวิทย์เก็บศพมานี่ป่วยล้วนเลยเหรอคะ ไม่มีครับรับประกันได้ผม ยืนยันนะป่วยครับป่วยทั้งนั้นนะครับ
มะเร็งเบาหวานนะครับอุ้ยสารพันโรคไล่โรคไอ้ตะมอยเนี่ยคือโรคหิตอย่าง
แรงเนี่ยผมเคยเก็บมาศพนึงเนี่ยเรียกว่าปั๊มนิ้วเนี่ยยังปั๊ม
ไม่ได้หาลายไม่เจอจับมานี่หนังติด
มาเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่า
อยู่ในนั้นเนี่ยมันแหมโรคภัย
เจ็บมันเยอะทีนี้ผมมาบอกเทคนิคดีกว่าอย่างเอมมี่

อย่างเดียวไปพูดยังไงก็ไม่มีใครฟังหรอกครับ
เพราะตำรวจเขาก็ต้องเอาร่วมกันจำหน่าย
ทีนี้อันแรกเลยนะครับ

เวลาที่มีบันทึกการจับกลุ่มเนี่ย
ต้องตรวจสอบบันทึกการจับกลุ่มของตำรวจ

กับบันทึกการจับกลุ่มหรือแตกต่างกันไม่ได้เลย

เขาจะต้องมีการถ่ายรูปมีการวางป้ายเลยว่า
หลักฐานอยู่ตรงนี้ของกลางอยู่ตรงนี้

ถ้ามีถ้อยคำรับสารภาพในชั้นจับกลุ่มเนี่ย
ห้ามมีให้รับฟังพยานหลักฐานลงโทษจำเลย

ถูกจับกลุ่มนะ ตกใจก็อย่างเงี้ยบอกเออผมผมขายผมซื้อมาสี่หมื่น ตกใจ
คือแบบตั้งตัวไม่ติด แล้วต่อมาก็เอ้ยปฏิเสธนะ
อย่างแฟนยายเอมมี่ไงไม่ได้ขายเนี่ยผมเอามาเสพ
อย่างเดียว ไว้ คืออย่างนี้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ อันนี้คือเป็นการให้โอกาส เป็นการให้โอกาสเหรอคะ
แหละครับที่สำคัญคุณคุณมิ้น ตัวที่คุณจะพูดอะไรเนี่ย
ในขั้นตอนที่คุณเป็นการจับกลุ่มเนี่ยคุณต้องระวังให้ดีเพราะว่าคุณตกใจใช่ไหม ศาลจะมองว่าอะไร เออนั่นน่ะใช่เพราะคุณตกใจนะ อืม พูดความจริง
คุณพูดความจริงไง อ้าวแต่มันมีการกลับ
คำในชั้นสอบสวนได้อะคุณ ก็เนี่ยลำบากแล้วไงก็เพราะฉะ

แปลว่าเขาใช้เป็นหลักฐานได้ใช่ไหมคะ
ได้คุณก็บอกว่าดิคุณสารภาพเนี่ย
คุณสารภาพที่ตอนจับมาคุณก็บอกมาอย่างนี้

คำสารภาพของผู้ต้องหาในชั้นจับกลุ่ม
คือคำสารภาพนะฮะชั้นจับกลุ่ม

อันนี้ก็บอกว่าตอนผมถูกจับกลุ่มเนี่ยผมถูกบังคับ

ถูกบังคับแรกผมถูกล่อลวงผมไม่ได้รู้เรื่องเลยอยู่

ว่ามาเกิดจากความบังคับ
ไม่ได้เกิดจากเจตนาความตั้งใจของผม

เพราะฉะนั้นเวลาที่ตำรวจเขาให้เซ็น

ข้อที่สี่เขาบอกถ้อยคำ
ถ้อยคำอื่นในบันทึกการจับกลุ่มของผู้ต้องหา

เขาบอกว่าถ้อยคำที่คุณจะให้ตอนที่เขาจับกลุ่มคุณเนี่ย

ตอนโดนจับกลุ่มอะเอออันนี้เอามาจากเออนั่นไอ้นี่

ก็บอกแม้กระทั่งว่าได้กำไรสี่หมื่นบอกว่าขายเท่าไหร่
แฟนเอมมี่ยังบอกเลยซื้อมาสี่หมื่นเอามาแบ่งขายเป็นกรัม
ถ้อยคำต่างเหล่านี้ล้วนแต่สามารถจะเอามา
ใช้กับคุณในชั้นศาลได้
ห้า ขณะถูกจับกลุ่มถ้าไม่ได้อยู่กับผู้ต้องหา
โอกาสคือยาเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัว

ที่คุณชุวิตเคยบอกว่าจับได้ก็คือมีสายมาก็จริง

ทีนี้ตำรวจเขาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยี

ก็ยายยาย ปุณวัฒน์ แฟนยายยายเอมมี่เนี่ยปุ๊บเนี่ยยังมีไลน์ส่งมาเลย เช็ค ไลน์
พันธุ์พันธุ์ลาดพร้าวมาซื้อขอซื้อยา
แต่อ้างว่ามาขอยามันเริ่มเป็นแล้วไงไปอยู่
คือผมบอกให้เรื่องพวกนี้คงจะฟังมาจากผู้ที่รู้ในทางผิด
อย่างทนายมาเขาก็บอกอย่างนี้สู้ได้มั่นใจ
ยังไม่เห็นพยานหลักฐานยังไม่เห็นบันทึกการจับกลุ่มเลย
บอกว่าสู้ได้แล้วเห็นไหมอ่า
ผมต้องบอกว่าคุณสู้ไปเถอะสู้ละติดแน่
ดังนั้นระหว่างที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย
ถ้ายาไม่ได้อยู่กับตัวผู้ต้องหาโอกาสต่อสู้มีมาก
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะนะฮะ
มีเรื่องของเทคโนโลยีมือถือซึ่งตำรวจสามารถจะไปดูได้
ธุรกรรมทางการเงินใช่ไหม
คุณบอกว่าคุณมีเงินสองหมื่นทำไมเงินเข้ามาเป็นล้าน

ของกลางที่พบในบ้านผู้ต้องหา
ถ้ามีผู้ที่รับเป็นเจ้าของเนี่ยอย่างเช่นกรณีนี้เลย
แฟนเอมมี่สารภาพว่าเป็นของตนเอง
ส่วนภรรยาเนี่ยจะอ้างว่าไม่รู้
มันยากไง นี่แหละครับเนี่ยเห็นไหม
ทีนี้ต้องไปดูตำแหน่งของของกลางของยาในบ้านเนี่ย
อย่างที่ผมบอกแล้วครับถ้าเกิดสามีหรือแฟน
เอาไปขุดไว้ซ่อนไว้อันนี้เฮียไม่มีทางรู้ได้
ใช่ไหมแต่ปรากฏว่านู่นวางทนโทษอยู่กลางเตียงเลย
แล้วตัวเองก็เล่นด้วยโอ้โหอย่างนี้นะอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
เพราะถ้าซุกซ่อนปกปิดมิดชิดคนที่อยู่ติดคุกคือเจ้าของห้อง
เจ้าของบ้านนะแต่บุคคลอื่นที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ตั้งข้อสงสัยว่าอาจไม่ทราบว่ามียาอยู่
ก็ยังพอมีการต่อสู้ข้อต่อสู้เช่นไม่ได้พักอาศัยอยู่ประจำ
อ่า ทีนี้ก็เลยกรณีอยู่กันมาสองเดือนแล้ว ไม่ได้
ไม่ได้เพิ่งมาอยู่ถ้าสมมุติแล้วกันนะ
ว่าแฟนเอมมี่เนี่ยเพิ่งมาวันสองวันเอง
เอมมี่ก็ต่อสู้ได้อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ยเพิ่งมาอยู่วันสองวัน

อันนี้บอกก็อยู่สองเดือนแล้วแล้วตัวเองเล่นด้วย
อะนะฮะแล้ว มันสู้ลำบากนะครับ
ผมต้องบอกว่ารับดีกว่านะครับ

ซัดทอดระหว่างผู้กระทำความผิดเนี่ย
ก็มีน้ำหนักน้อยคือหมายความว่าจำเลยด้วยกันนะฮะ

แปด อ่าอันนี้ธนบัตรล่อซื้อ
การพบธนบัตรในตัวผู้ต้องหา
ไม่ได้หมายความว่าได้มาจากการจำหน่ายยาเสพติด
ตำรวจเขาจะมียาเสพติดไงเวลาล่อซื้อ
คือการล่อซื้อนี่มีสองอย่างล่อแบบถูกกับล่อแบบผิด

ก็คือมีการบันทึกไว้แล้วก็ใช้แบงค์โดยทันที

ไม่ใกล้ชิดติดต่อกับช่วงเวลาที่จำหน่ายยาเสพติด
อันนี้มีโอกาสเช่นมันใช้เวลานาน
กว่าจะเอาแบงค์นี้ไปซื้อแต่เขาก็อ้างว่า
เอาไปซื้อต่อไปซื้อนู่นซื้อนี่กันนะ
ไม่ได้ว่าใช้ในเวลาใกล้ชิดติดต่อกันโดยทันที
อันนี้อันที่เก้าการล่อซื้อยาเสพติดของตำรวจเนี่ย
ถ้าผู้ต้องหามียาเสพติดอยู่แล้ว
และสายลับล่อซื้อถือว่าทำได้
คือเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดยชอบด้วยกฎหมาย
และตามความเจ็บเป็นและพอสมควร
ถ้าผู้ต้องหาไม่ได้มียาเสพติดไว้ในครอบครอง
แต่ไปบังคับหรือใช้ให้ไปหา
คือพูดง่ายผมผมผมล่อซื้อนะฮะ
แต่วิธีล่อซื้อผมบอกมึงไปหายามาก็ได้เดี๋ยวกูให้เงินมึง
มึงไปหาซื้อมาเออมึงไปล่อซื้อมาให้กู
อันนี้ต่อสู้ได้ เพราะไม่ได้เพราะไม่ได้ไม่ไม่ได้จะไปหาซื้อขายเองแต่ อันนี้ผิด
ไม่ได้อยู่กับตัว แต่มาบังคับตำรวจมาบังคับ เป็นคนบอกให้
เฮ้ยกูให้ยามึงเนี่ยเดี๋ยวมึงไปหายาให้กู
มึงไปซื้อกับใครมาก็ได้เอามาให้กูไปหามา
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่การล่อซื้อที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าสิบยานปาหนะที่ใช้ในการส่งมอบ
อันนี้เขาบอกไว้คือหมายความว่าเวลาที่ตำรวจจับผู้ต้องหา
ที่เกี่ยวคดียาเสพติดนะครับและก็มีรถด้วยนะ
และถ้ารถเนี่ยเขาบอกว่าติดสัญญาเช่าซื้อ
ส่วนมากก็จะมีการยกเลิกนะฮะแต่คือคือคุณมิ้นรถเนี่ยมันเกี่ยวข้อง
จะถูกสารลิฟต์ ถูกไหมลิฟต์เป็นของกลางอ่าเป็นของกลาง

ก็ต้องยกเลิกก่อนต้องยกเลิกก่อน
ยกเลิกสัญญากับบริษัทไฟแนนซ์
แล้วให้ไฟแนนซ์ไปขอคืนรถจากตำรวจ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เพิ่มขึ้น
ดังนั้น สิบเอ็ด ข้อสุดท้ายเลยฮะ
เขาบอกการหาทนายเกี่ยวกับเรื่องคดียาเสพติด
ต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วย
คือส่วนมากทนายมาก็บอกว่า
ชนะแน่สู้ได้มั่นใจในพยานหลักฐาน

เหมือนเอาไม้ไปกำลังจมน้ำ

อย่างยาวนานมองคดีทะลุปุโปร่งบางที
แนะนำแนะนำเหมือนผมที่แนะนำรับดีกว่า
รับดีกว่าครับรับมีส่วนลดครับ
สองเขาบอกว่าทนายที่เกี่ยวกับเรื่องคดียาเนี่ย
เขาต้องมีความซื่อสัตว์นะไม่ใช่ไม่เน้นการวิ่งเต้นนะ
ไปยัดเงินให้คนนั้นคนนี้
เขาเรียกว่าเป็นนักวิ่งความไม่ใช่นักว่าความ

แล้วก็มีแผนในการต่อสู้อย่างสมเหตุสมผลน่าเชื่อถือ
แล้วก็เปิดเผยแผนได้ไม่ใช่อ้างว่าเป็นความลับ

และต้องมีคำพิพากษาดีกามาสนับสนุนคำปรึกษาของตนเอง
ทีนี้คดีเกี่ยวกับยาเสพติดมีเป็นจำนวนมากครับท่านผู้ชมครับ
สิ่งที่ผมบอกก็เป็นเล็กน้อย
เพราะใครเวลามีคดีเกี่ยวกับยาก็จะลน

ไม่ว่าใครที่มีความรู้ทางกฎหมายอาจจะมาบอกว่าอย่างนี้สู้ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ
และตั้งแต่นี้ต่อไปเงินของคุณเนี่ยจะไหลเป็นก๊อกน้ำเลยครับ
คือค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายมามาตลอดเลยครับ
เดี๋ยวค่าสู้คดีเดี๋ยวค่าวิ่งเต้นเดี๋ยวไปในเรือนจำโอ้โห หมดตัวครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำอย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเป็นอันขาด
อย่างที่คุณชุวิตบอกนะคะว่าคือเรามาบอกแท็กติกในที่นี้
แท็กติกในการที่จะหลบเลี่ยงในการที่จะสู้ถ้าเราผิดแล้วจะสู้ยังไงให้รอด
สิ่งที่เราบอกสิ่งที่ยกมาเป็นเคสตัวอย่าง
ใครที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้วดีแล้วอย่าไปยุ่ง
ทำแบบนั้นไม่ได้เกิดแล้วคือเกิดเลย ขอโทษไปไม่เกิดผล ครับ
เพราะว่าการกระทำมันเกิดขึ้นไปแล้วโทษก็ต้องรับ
ส่วนใครที่อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
คุณชุวิตแจกแจงให้ฟังแล้วว่าต่อให้สู้ก็ติดแน่
และถ้าแพ้ยิ่งติดนาน เพราะฉะนั้น ทางเลือกคือ ครับ เพราะฉะนั้น
ถ้ายูไม่ซัดทอดก็ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นว่า
ถ้าเราทำจริงก็ยอมรับผิดแล้วก็เรียกว่าก็ต้องใช้โทษไว้ค่ะ

เพราะฉะนั้นนี่เป็นเคสตัวอย่างที่ยกออกมาเตือนกันนะคะเตือนสังคมกัน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยาเสพติดมันอยู่ทั่วทุกทิศทั่วทุกมุม
กระจายอยู่ทั่วทุกอายุทั่วทุกอาชีพเพราะฉะนั้นนี่คือผลที่เกิดขึ้น
เป็นผลเพียงแค่หนึ่งคดีเล็กเท่านั้นแต่ว่าถ้ามันไม่เกิดก็จะดีกว่า
เราเตือนกันเอาไว้นะคะในวันนี้วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้ว
กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ